จะพาไปรู้จักกับคุณป้าสมศรี
เป็นแม่ค้าที่ขายขนมไข่หงที่ต้องต่อสู้กับโรคร้าย
แต่ด้วยความยากความลำบากที่เจอเนี่ย
คุณป้าเองบอกเลยนะน่าเห็นใจ
ไม่สามารถไปหาหมอเพื่อรักษาได้
อันนี้สุดยอดแล้วของความน่าเห็นใจ

ติดตามกันเลยในช่วงคนสู้ชีวิต
สุดยอด
ป้าก็ทำของป้าเองขายมาตลอด
ก็ล้มลุกไป

ป้าก็อยากจะหยุดอยากกลับบ้านแล้ว

โพงมดลูกตัดมาหลายปี

แต่เราจะมีคล้ายเหมือนรอบเดือน

ก็ลองถามหมอดูที่มันเป็นอะไร
เขาบอกอุ๊ยคุณป้าไม่ดีนะอย่างนี้
เดี๋ยวหมอจะเขียนใบส่งตัวให้ไปโรงพยาบาลรามา

หมอก็ขอตัดชิ้นเนื้อไปตรวจหน่อยนะ

เขาบอกคุณป้าเป็นเนื้อร้ายนะ

ก็นอนได้แค่อาทิตย์เดียวเอง

เขาก็เอาไว้เป็นคล้าย

ช่วงนั้นน้องสาวเขาขายดอกไม้

ทีนี้ก็เปลี่ยนหันมามาขายขนมกัน

ป้าก็เลยแยกตัวมาว่าป้าจะลองทำเอง
จนวันนั้นจนวันนี้
ป้าก็ทำของป้าเองขายมาตลอด
ก็ล้มลุกไป
ขายได้มั่งไม่ได้มั้งแต่ส่วนมากได้
ถ้าวันไหนเรารู้ว่าคนไม่ค่อยมี

บางทีก็ถ้าไปขายไกลก็จะตื่นสี่ทุ่ม
ตอนคุณลุงอยู่นะยายจะถึงสี่ทุ่ม
บางทีก็ห้าทุ่มเนี่ยห้าทุ่มประจำเนี่ย
แล้วก็รีบมาทำเลย
ทำเสร็จก็ลุงก็จะออกมาช่วย

แล้วก็รีบมาใส่แล้วก็มาเรียงของ
เรียงของเสร็จเราก็จัดอันไหนที่เราจะไปส่งเขา
อันไหนที่เราจะไปขายเราก็แยกออกไว้เลย
ส่งกับที่ขายจะไปพร้อมกันเลย

ช่วงนี้วันหนึ่งถ้าส่งเยอะก็ประมาณสามร้อยลูก

กำไรก็จะอยู่ราวสี่ร้อยห้าร้อยเหมือนกัน

บางวันไม่เหลือเงินเข้าบ้านเลยนะ

แวะซื้อของที่จะมาทำต่อ
ถ้าวันไหนไส้หมดอย่างไส้เนี่ยทำวันหนึ่งใช้สองวัน

แต่วันไหนถ้าเราซื้อทั้งไส้ทั้งแป้งนะ

แต่ถ้าซื้อแต่แป้งวันนั้นก็จะเหลือร้อยสองร้อย
แต่ถ้าจะเหลือเป็นพันเป็นอะไรไม่มี
รวมค่าน้ำค่าไฟก็ตกเกือบสามพันนะคะ
มาอยู่ตั้งแต่เสียค่าบ้านหลังนี้นะ

แล้วอย่างพวกค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรอย่างนี้
เรามีเงินที่จะมาจ่ายทุกเดือนไหมครับ
เดือนก็มีบางเดือนก็ผัดเขา
บางทีขายผักได้มั่งแล้วเงินคนแก่ออกก็รวมไป
พออายุก็เยอะแล้วเนอะได้เงินคนแก่
แล้วก็ถ้ามีใครจ้างไปทำอะไรก็ไป
บางทีก็ได้สี่ร้อยห้าร้อยแต่ทุกวันนี้มันอย่างว่าเนี่ย
เขาเห็นเราอายุเยอะเขาไม่อยากจ้าง
แล้วคุณป้าคิดว่าป้าจะทำตัวขนมไข่หงขายไป
จนถึงเมื่อไหร่ ป้าก็อยากจะหยุดป้าอยากกลับบ้านแล้ว
ขอให้อดทนอย่าไปท้อถอยมัน

มันอาจจะมีโอกาสอะไรดีก็ได้
ต้องให้กำลังใจตัวเองด้วยแล้วก็คนรอบข้าง
ถ้าเราไปท้อนะเราก็ จะทำอะไรไม่ได้
โอ้โหเรื่องราวของคุณป้านะถึงแม้ว่าจะลำบากขนาดไหน
คุณป้าเองเขาก็ยังจะให้กำลังใจกับใครที่แบบรู้สึกท้อแท้มากในชีวิต
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าคุณมีโอกาสนะ
มีโอกาสแวะเวียนไปแถวที่คุณป้าเขาขายอยู่แล้วก็อุดหนุนไหมล่ะ ใช่

เลี้ยงกันแบบนี้คุณผู้ชมฟังให้ดีนะ
แปดสิบเจ็ด ส่วนวันอังคารพฤหัสศุกร์จะขายที่ตลาดโชคชัยสี่ และวันอาทิตย์ขายที่ตลาดศรีเสนาซอยพหลโยธิน สามสิบสอง ค่ะ
ฟังเนี่ยบางทีอาจจะจับใจความได้ไม่หมดไม่รู้ไปขายตรงไหนอย่างนี้ละกันคุณผู้ชมโทรไปเลยไหมศูนย์ แปด สาม สอง สี่ แปด เจ็ด สาม เจ็ด สามนี่
คือหมายเลขโทรศัพท์ของคุณป้าถ้าอยากจะช่วยอุดหนุนแล้วก็ลองโทรไปกันได้นะครับ อืม โอ้ส่งกำลังใจให้คุณป้าเลยอะ สู้ๆนะคะคุณป้าสุดยอด